ทุกครั้งที่มีการกอดการหอม

ปอไม่รู้ว่าวันหนึ่งปอจะได้กลับมาหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเราเราต้องมีความรักให้กันทุกวัน
และเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้โมว่า

โบจะให้ความสำคัญ
กับเรื่องของความรักต่อคนในครอบครัว

ขอบคุณและการขอโทษก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ถ้าเรามีพวกเนี้ยโบคิดว่าเราคงจะใช้ชีวิตกันด้วยรอยยิ้มกันทุกคน

พี่ปอพูดแทนได้ไหมว่าพี่ปอ จะรู้สึก ยังไงเขาจะรู้สึกยังไง

พูดคำนึงว่าขอบคุณมากๆครับ

ที่ ที่พูดได้ก็คือขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ค่ะ
คุณทุกๆท่านนะคะ

ทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาถึงจะมาไม่ได้ในวันนี้ก็
ขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่ยังไม่เคยลืมกันหนึ่งปีที่ผ่านมา
พี่ปอก็ ยังคงอยู่ในความ ความทรงจำที่ดี กับ ทุกๆ คนเสมอ นะคะ แล้วก็ที่ได้รับจาก กฐิน สามัคคี เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ เก้านะครับ
ก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์หลังนี้ แล้วท่านใดที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ทางพระ เดชพระคุณหลวงพ่อเจ้า วาด ขอบคุณ จากหัวใจ จริงๆที่เราไปไหนโม โมกับมะลิไปไหนก็ยัง คงตามไป
ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณ ครับพี่มนต์ insert นิดนึงนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้พี่มนต์ ยังไม่มีกิจกรรม
ถึงว่าแบบหลังจากวันนี้ไปจะไม่ได้มีจะมีอะไรเพิ่ม เติม วันอ๋อยี่สิบสามใช่ ก็ มีวันเกิดพี่ต่อยี่สิบสามมกรา ก็ทำที่วัดค่ะ วัดที่ เราเตรียมอะไรไว้ไหมครับหรือว่าวัดไหนวัดที่กรุงเทพ ทำบุญทั่วไป ใช่